พบว่าเดือนเมษายนนั้นไปสร้างสถิติใหม่ของการที่มีอุณหภูมิร้อนที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกมาครับ
เปิดเผยตัวเลขอุณหภูมิทั่วโลกทั้งบนผิวดินและบนผิวทะเล
พบว่าเดือนเมษายนที่ผ่านมานั้นอุณหภูมิเฉลี่ยพุ่งสูงไปถึง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง องศาเซลเซียส
ไปเทียบกันกับอุณหภูมิเฉลี่ยของเดือนเมษายน

สร้างสถิติเป็นเดือนที่มีสภาพอากาศร้อนที่สุดนะครับร้อนจัดที่สุดในประวัติศาสตร์เท่าที่เคยมีการบันทึกมาครับ
อุณหภูมิของเดือนเมษายนปีนี้ยังถือว่าสูงกว่าอุณหภูมิของเดือนเดียวกันเมื่อ หก ปีก่อน
ถึง ศูนย์จุดสองสี่ องศาเซลเซียส
โดยอุณหภูมิในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นสูงกว่าฐานของค่าเฉลี่ยเพียง ศูนย์จุดแปดเจ็ด องศาเซลเซียส
และก็ยังติดอันดับเป็นอุณหภูมิสูงที่สุดเมื่อเทียบกับ สาม ปีก่อนหน้านี้ด้วยครับ
ด้านนักวิทยาศาสตร์ระบุว่าประชาชนในประเทศที่ยากจนทั่วโลกจะเป็นผู้ได้รับผลกระทบเลวร้ายที่สุด
จากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
เนื่องจากว่าจำนวนวันที่สภาพอากาศร้อนจัดของประเทศกำลังพัฒนาที่ตั้งอยู่ในเถบแขตร้อน
แถบเขตร้อนนั้นมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
อย่างไรก็ตามความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นนั้นไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อมนุษย์เท่านั้น
ยังไปสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับระบบนิเวศด้วย

เกิดปรากฏการณ์ปากการังฟอกขาวในหลายพื้นที่ทั่วโลกรวมทั้งเกิดแนวปาการัง
ตอนนี้ก็มีการเกิดปากการังฟอกขาวเช่นเดียวกันครับ ใช่ค่ะ
ต้องไปดูที่นี่เลยแต่ถ้าที่นี่เกิดปรากฏการณ์ฟอกขาวถือว่าเรื่องใหญ่เลยนะคะ